แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่สะท้อนสังคม
ถึงเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับ
หลานชายวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ย

เรื่องราวที่ทำให้เกิดมีปากเสียงกัน
เกิดโมโหกันเพราะว่าเรื่องของเงินหนึ่งร้อยบาท
และการที่ซื้ออาหารมาน้อยไม่พอกิน
เหมือนเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ เออนะครับ
แต่ว่าหลานชายก็บอกว่าจริงแล้วอะ
ตัวผมทำงานหาเงินเลี้ยงน้าตาบอดมาตลอดนะ

ตำรวจโรงพักอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในบ้านหลังหนึ่ง

เจอกับนายอ๋องไทยงามอายุสามสิบเอ็ดปี
มีบาดแผลถูกกระจกบาดที่เท้า
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจครับ
ใกล้กันพบร่างของนายสุดใจบุตรพักดีอายุสามสิบเก้าปี
เป็นน้าชายของนายอ๋องและเป็นคนพิการตาบอด

หน่วยกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ใกล้กันนั้นยังพบไม้กระดานหนาสามนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยครับ
นายอ๋องหลานชายรับสาภาพว่า
เป็นคนใช้ไม้กระดานทุบหัวน้าชายตาบอด

โดยก่อนเกิดเหตุนั้นนายอ๋องกลับจากทำงานก่อสร้าง
ก็นำเงินค่าแรงแวะซื้อกับข้าวถุง
มาให้นายสุดใจน้าชายตาบอดตามปกติทุกวันแหละครับ
แต่หลังกินข้าวเสร็จน้าชายได้พูดจาต่อว่าเรื่องของเงิน
หาว่านายอ๋องแอบเอาเงินหนึ่งร้อยบาทไปใช้อย่างอื่นหมด
และกับข้าวถุงที่ซื้อมามันเลยน้อยไม่พอกิน
เอาเงินไปใช้อะไรซื้อกับข้าวมาน้อย

เพราะว่าเป็นคนหาเงินมาเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้
ส่วนน้าตาบอดมีแค่เงินคนพิการในแต่ละเดือนเท่านั้น
จากนั้นนะครับมีการถกเถียงกันแล้ว
ทะเลาะวิวาสถึงขั้นลงมือชกต่อยกันระหว่างน้าหลาน
และด้วยความโกรธแล้วครับนายอ๋องหลานชายคว้าไม้กระดานที่ตกอยู่แถวนั้น
ฟาดไปที่น้าชายถึง เจ็ดถึงแปด ครั้ง จนน้าชายตาบอดแน่นิ่งไป
ตำรวจจึงนำตัวนายอ๋องไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะนายอ๋องไม่ได้หลบหนีไปไหนก็ยืนรอตำรวจแล้วก็รับสาภาพการกระทำทุกอย่างนะครับ